มาต่อกันที่เหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายคนหนึ่งค่ะ
ใช้มีดเข้าไปแทงแม่บ้านบริษัทประกันแห่งหนึ่ง
สาขาจังหวัดชนบุรีนะคะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้นะคะโชคดีที่ตำรวจเนี่ย
เขาติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้ได้อย่างทันท่วงทีเลยนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยนะคะเป็นภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่

เลือดกองใหญ่นี่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะแต่ว่าเราเบอร์ไว้ก็จะเห็นเป็นลางเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ด้านหลังบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตสาขาชนบุรีตำบลเสม็ด
หลังเกิดเหตุนายอดุลอัจจนานันต์อยู่ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีก่อเหตุ
แทงนางปรานีเจริญสุขแม่บ้านของบริษัท หลังจากที่เข้าไปขอเงินประกันคืน สามหมื่นสองพัน บาท

ได้รับเช็คมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คือหายไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

และเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่แม่บ้านเนี่ยนะคะเดินลงไปข้างล่างพอดีแล้วก็ไปเจอ

ไม่รู้ คือเป็นแม่บ้านไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเอาอย่างนี้ง่ายเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ผู้ต้องหาถูกจับได้ทันทีหลังจากก่อเหตุนะคะ
ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลที่สำนักงานประกันแห่งนี้นะคะ
ซึ่งรับสารภาพว่าทำไปเพราะอึดอัดใจ
ก่อนเกิดเหตุตนเองพยายามเข้าไปขอเงินแล้วนะ
เนื่องจากไม่มีความมั่นใจในบริษัทประกันนี้ค่ะ

เป็นหนี้เท่าไหร่เป็นหนี้เท่าไหร่ สองหมื่น แล้วเราไปทวงเขาป่ะ เราไปทวงเขาป่ะ ขอร้องแล้ว เขาเขาไม่คืนให้สองหมื่นฮะ ครับ อะไรฮะ ผมขอร้องเขาแล้วครับ ใช่คุยกันแล้ว เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว ก็พอเขาไม่ให้ ผมก็เขาบอกให้ติดต่อ call center ปรากฏปรากฏว่าเขาไม่ยอม แล้วแล้วเขายังไงเขาว่าไง อ่า เป็นความอึดอัดใจส่วนตัว
เลยก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ด้านสามีของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคุณปฏิวัติภัยทูล
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ

เพราะว่าเขาทำประกันไว้แปดปี
เขาก็อยากจะได้เงินคืน

ผมไม่เข้าใจมันไม่เกี่ยว

เขาไม่รู้เรื่องอีโนอิเน่อะไรเลย
ทำไมเขาถึงมาทำแบบนี้ผมเสียใจมากครับ

คุณทำประกันของคุณไว้คุณก็ต้องไปติดต่อ

อย่างผู้จัดการอะไร กรุงไทยต้าอะไร

คุณไม่สมควรที่จะมาทำแบบนี้

ถ้าคุณโดนแบบนี้คุณจะคิดยังไง
ถ้าเกิดเขาตายไปคุณจะคิดยังไง

เพราะว่าภรรยาของตัวเองนี่ไม่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเลย

ซึ่งสามีของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี่บอกว่า
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีผู้ที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ